เอาไปที่อำเภอสังขะที่สุรินครับคุณผู้ชมครับ
มีการสืบสารประเพณีแซนโดนตา

คือเป็นพิธีวันศาสตร์เดือนสิบของชาวไทยเชื้อสายเขมรนั่นแหละครับ
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ
นี่คือบรรยากาศที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ
ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินครับ
คักไปด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารส่วนตะบนทั้งสิบสองแห่ง
รวมถึงนายทาตรีสิริรุ่งวนิชท่านในอำเภอสังขะครับ
ไปร่วมพิธีเส้นไหว้บรรพบรุษในงานพิธีแซนโดนตา
หรือว่าวันศาสตร์เดือนสิบของชาวไทยเชื้อสายเขมร
ซึ่งในพิธีนี้ท่านในอำเภอสังขะเนี่ยจุดทูปมงคลเสียงทายด้วยนะครับ
เพื่อจะเอาไปเสี่ยงโชคกันท่านครับ
ขอดูหน่อยฮะขอดูหน่อยครับเห็นไหมอยู่บนจมูกหมูเห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่โอ้โหทีม งาน เอาใจ นะฮะซูมให้ใกล้แบบนี้เลยนอกจากนี้ อ๋อ ก้าน ธูปมาปักตรงนี้เลย
ยังมีพิธีเสี่ยงทายคางไก่เป็นยังไงอะนี่ฮะคางไก่โดยพรามจะถอด กระดูกคางไก่
ตัวที่เป็นเครื่องเส้นเนี่ยออกมาดู

ใช่ว่าปีนี้จะเป็นยังไง
หากคางไก่มีลักษณะผอมสูงอวบ
ก็ทำนายว่าน้ำจะมากนี่ฮะ
ต้นข้าวจะยืดตามน้ำ

ซึ่งปีนี้คางไก่มีลักษณะสวยครับ
ทำนายว่าน้ำท่าจะสมบูรณ์ดี
เออก็เอาพอดีพอดีก็แล้วกันนะครับ
งานประเพณีแซนโดนตา
ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ลูกหลานชาวไทย

เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่ยมบาลจะปลดปล่อย
จะปลดปล่อยวิญญาณให้ขึ้นมาปะปนกับมนุษย์บนโลก
เพื่อเยี่ยมญาติพี่น้องแล้วก็รอรับส่วนบุญ
โดยผ่านพิธีกรรมการทำบุญอุทิศไปให้ครับ
ซึ่งทำให้เรารู้ว่าแต่ละภาค
การทำบุญเดือนสิบก็มีจุดมุ่งหมายเหมือนกัน
คือเรื่องของอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษครับ